พระนะครับรูปนี้ใช้ฝาบาท สยบชาวต่างชาติคนนี้ครับ
สยบอะไรระเบิร์ตเขาก็นั่งอยู่เฉย
คือก่อนหน้านี้นะครับคือเดินเอากุญแจนะกุญแจตัวเองนะ

นี่แหละครับโอ้โหผู้ชายคนนี้ครับเดินเอากุญแจตัวเองไขรถชาวบ้านเขา
พี่ไอ้กุญแจตัวเองที่ว่าไม่ใช่กุญแจผีใช่ป่ะ?
ไม่รู้ไงไม่รู้ไงอันนี้นะครับแต่ว่าพอดีมีพระนะครับ
ท่านบินทบาทผ่านมาเห็นฝรั่งคนนี้ นะครับฝรั่งเดินไปหาพระนะ อ่า
แล้วพระท่านก็เนี่ยครับเอาเอาบาทเนี่ยนะครับนะครับแตะไปที่หัวดีกว่า
ผมใช้คำนี้ดีกว่า เนี่ยเนี่ยเขาไปนั่งแม่ตรงนี้ก็บังซะพอดีนะ ค่ะ
สงบเนี่ย นี่นี่มุมนี้เห็น เออคือแตะอะแตะปุ๊บแล้วก็นี่ยกมือไหว้ด้วย นี่ไง อ๋อไม่ได้เคาะแรงอะไร
เหมือนกับแบบให้สติอะไรอย่างนี้ เออประมาณนั้นประมาณนั้นให้สติให้กำลังใจ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานครับซอยเฉลิมพระเกียรติสิบเก้า
พัทยากลางหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านเล่าบอกว่าดูจะเมาแหละแล้วบางช่วงก็เดินถอดเสื้อตะเวน
กุญแจตัวเองไปขายรถชาวบ้านคนห้ามก็ไม่ฟัง
พออาการสงบปั๊บตำรวจสายตรวจสพเมืองพัทยามาพอดีเลย
ชาวบ้านโทรแจ้งไปไงก็คุมตัวไปโรงพักไปตรวจสอบประวัติสิ
เขาชื่อนายรัสแตมดาฟเลตอฟชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ
ชาวอะไรเนี่ย อ๋อ ชาวรัสเซียสิ อายุยี่สิบหกปีนะครับ
เข้ามาประเทศไทยสิบแปดกันยายนเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่แหละกันยายนเนี่ยนะครับแล้วก็พบว่าอ้าววีซ่าเพิ่งหมด
ดำเนินคดีนะครับไปหาพระบ้างดีกว่านี่นี่โฉมหน้าเขา
พระที่เอาบาทแตะหัวฝรั่งนะคนนี้ท่านเป็นพระลูกวัดวัดชัยมงคล
พระอารามหลวงเล่าบอกว่าวันนั้นน่ะท่านก็เห็นแล้วนะเอ๊ดูสีหน้าชาวต่างชาติคนนี้เนี่ยสีหน้าดูน่าสงสาร
ก็เลยเอาฝาบาดแตะหัวให้แทนการให้กำลังใจ ทำไมท่านทำแบบนี้ คือมันเป็นเป็นวิชาเหรอท่านหรือยังไง อ๋อ
คือท่านบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเขาไปก่อเหตุอะไรมาแต่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าตัวท่านเอง
ตัวพระมหาประยูนเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยเคยถูกพระผู้ใหญ่ทำกับท่านตอนเด็ก
คือเหมือนกับการที่น้ำแข็งว่าเตือนสติให้กำลังใจ
พอบาดแตะหัวปั๊บใจมันชื้นขึ้นมันมีกำลังใจขึ้นมานะครับ
แล้วก็เลยใช้แนวทางนี้ปฏิบัติเรื่อยมาฟังท่านหน่อยฮะ ขึ้นมาเนี่ยมันจะโทษตัวเอง กำลังใจ ก็เหมือนว่าทุกครั้งที่ไปบิณฑบาตก็จะเอาฝาบาตรแตะเพื่อให้ กำลังใจ แต่แต่ ไม่รู้เลยว่าฝรั่งคนนั้นเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งก่อนหน้านี้ ค่อยๆแตะกำลังใจ เขา ไม่รู้ ไม่รู้
มารู้สึกรู้สึกว่าเขาเป็นคนดี อาการนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ
อาการที่ลักษณะนี้ก็ถือว่าดีสำหรับเราเรียนนะ ไม่ไม่ใช่อาการดุร้าย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะเรื่องนี้ก็นะมันก็เป็นความเชื่อความศรัทธา
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือมีพี่ผู้หญิงก็นั่งอยู่ด้วย เนี่ยครับ ใช่
คงแนะนำแหละว่านี่พระนะนี่ท่านให้พรเนี่ยครับสงบเลยเออดีจริงฮะ